การเสียชีวิตปริศนาของน้องรินเด็กหญิงวัยขวบครึ่ง
ถึงแม้ว่าครอบครัวบอกว่าจะไม่ติดใจสาเหตุการตาย
แต่ทางหมอพยาบาลทางตำรวจเองติดใจ
เพราะว่าไปเจอเส้นขนอยู่ที่อวัยวะเพศของน้อง
แล้วก็ไปเจอร่องรอยเหมือนกับเป็นร่องรอย

ทีนี้ก็ต้องสอบเลยทั้งแม่ที่แท้จริง
แล้วก็พ่อเลี้ยงว่าทำอะไรกับเด็กคนนี้หรือเปล่านะฮะ
เพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยที่ผ่านมาก็เคยมีตีน้องรินด้วย

ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหมูม่น

ไปเจอนางพจนาจันนาเม็ด
ซึ่งเป็นญาติของนายจีรพันธ์แจ่มแจ้งหรือว่านายเหน่ง
เน่งเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงของน้องรินนะ
ซึ่งทางญาติของนายเหน่งก็เล่าให้ฟัง
ว่าแม่ของน้องรินก็คือนางสาวปรางแก้ววัยยี่สิบห้าปีมาคบกับนายเน่ง
แล้วหลังจากนั้นแม่ของน้องรินก็ย้ายมามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ตั้งแต่มกราคมตั้งแต่ต้นปีละค่ะ
พร้อมกับน้องรินด้วยนะ ลูกสาวที่ติดมาเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอน้องรินมาอยู่นี่เนี่ยนะญาติของนายเหน่งเนี่ยก็ช่วยกันดูแลเลี้ยงน้องรินด้วยดีมาตลอดเลย
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาน้องรินไปกินไก่ทอด กินมังคุด
แล้วน้องเหมือนกับน้องท้องผูกอะค่ะอุจจาระไม่ออกแล้วน้องมีอาการแบบอาเจียนอาเจียนตลอดเวลาเลยเหมือนกับอาหารเป็นพิษอะ
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นคือวันที่สิบหกเนี่ยนะคะอาการน้องยังไม่ดีขึ้นก็เลยพาน้องรินเนี่ยไปที่อนามัย
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันหยุด ไม่มีหมอเข้าเข้าเวรทีนี้ก็เลยพาไปที่คลินิกในตัวอำเภอ ใช่ครับ
หมอเนี่ยก็ให้น้ำเกลือแล้วก็ให้เกลือแร่ให้น้องรินมาดื่มแต่อาการน้องรินไม่ได้ดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม
พอมาวันที่ สิบเจ็ด สิงหา น้องรินอาเจียน ชัก หมดสติค่ะ ทีนี้ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมเด็จ
พอไปถึงโรงพยาบาลปั๊บปรากฏน้องเสียชีวิต แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่ทางหมอพยาบาลติดใจคือการเสียชีวิตของน้องอะ
เขาไปเจอขนเพชรอยู่ในช่องคลอดของน้อง แล้วอวัยวะเพศของน้องเนี่ยก็มีร่องรอยด้วยเหมือนกับโดนกระทำชำเราค่ะ
ทีนี้ก็ต้องมีการเอาศพน้องไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่น
ญาติก็มีการทำพิธีชาปนกิจทันทีที่วัดโพวนาราม
เพราะว่าน้องเนี่ยคือเขาบอกว่าหลังจากน้องเสียชีวิตแล้วแล้วช่วงนี้โควิดมันระบาดด้วย

แต่ทีนี้ครับเรื่องของผลชนะสูตรที่มันพบความพิรุษพบขนเพชรพบอะไรด้วยเนี่ยนะฮะ
กลายเป็นเรื่องคดีความครับคือตำรวจสพสมเด็จ
ได้สอบปากคำแม่ของน้องริน แล้วก็พ่อเลี้ยงของน้องริน
สอบปากคำตลอดทั้งวันแหละนะฮะ
ซึ่งแม่ของน้องรินก็บอกว่ารู้สึกเครียดนะ
กังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับว่าสามี
หรือว่าพ่อเลี้ยงของน้องรินเคยตีน้องรินจริง
แต่ไม่ได้บ่อยนะครับตีเพราะน้องดื้อ
ล้มหัวฟาดพื้นมาแล้วอะแม่ของน้องริน
ให้ข้อมูลกับตำรวจและให้ข้อมูลกับสื่ออย่างไร

อย่างนี้มีความกังวลใจไหมว่าจะจะถูกดำเนินคดีแน่
มีค่ะ อืม

สามีตัวเองเนี่ยจะจะทำยังไงบ้างครับเนี่ย
ต้องเดินเรื่อง
นี่นะครับก็สื่อพยายามถามก็ถามได้แค่นั้นนะฮะ
แล้วก็ตำรวจก็เอาไปสอบปากคำอย่างเข้มข้น
เรื่องของขนเพชรขนอวัยวะเพศอะไรต่าง
ร่องรอยฉีกขาดของอวัยเพศของเด็กเนี่ย

ทีนี้นะฮะคนนี้คือพ่อเลี้ยงของน้องรินก็คือนายเหน่ง
พ่อเลี้ยงก็ยอมรับบอกว่าก็เคยลงโทษน้องรินจริงนะครับ
เคยใช้ไม้เบ็ดตีน้องนะฮะแต่ว่าเป็นการแค่ปรามแล้วก็สั่งสอน
ตีรุนแรงถึงขั้นให้น้องเนี่ยบาดเจ็บ ส่วนขนเพชร เขาปฏิเสธบอกไม่ใช่ของผม น่าจะเป็นของคนในครอบครัวแหละนะครับแต่ ทุกคนเนี่ยใช้ของร่วมกันอยู่บ้านร่วมกัน
บางทีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เขาบอกแบบนี้นะครับ
เขายืนยันบอกว่าไม่ได้กระทำชำราวน้องริน
เพราะน้องรินอายุแค่ขวบกว่าเองนะครับ
เขายืนยันเขาไม่ทำกับลูกเลี้ยงแบบนี้เพราะรักน้องรินเหมือนลูกในไส้นะฮะ
นี่ก็ได้ฟังจากปากพ่อเลี้ยงแล้วก็จากแม่แท้แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ทางตำรวจบ้างค่ะทางพลตำรวจตรีสมนึกมิควาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินก็เปิดเผยในเรื่องคดีความเรื่องนี้นะคะ

เป็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
แต่ตำรวจเองก็ยังไม่ได้เชื่อคำให้การของแม่
แม่อ้างกับตำรวจบอกว่าเรื่องของกรณีขนเพชรที่พบในช่องคลอดของน้องเนี่ยนะ
คือเป็นของแม่คุณแม่น่ะโกนรวมถึงคุณแม่ก็ใช้ของใช้ในบ้าน
ซักพงซักผ้าอะไรพวกนี้ร่วมกันแล้วมันก็เป็นของของคุณแม่ที่ติดไป
อันนี้ตำรวจยังไม่เชื่อแต่ตำรวจเนี่ยก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาแม่
แล้วก็พ่อเลี้ยงแล้วนะคะเพราะมีเรื่องคดียาเสพติด
คือโดนทั้งคู่เลยฐานเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง
เนื่องจากไปตรวจปัสสาวะปรากฏฉี่ม่วง
แปลว่ามีสารเสพติดในร่างกายแล้วก็มีการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
อันนี้แจ้งกับนายเหน่งพ่อเลี้ยงเอาไว้ก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องจะเป็นการเข้าข่ายเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายไหมเนี่ยจะต้องรอผลชนสูตรจากแพทย์อย่างเป็นทางการ
แล้วก็ผลการตรวจสอบร่องรอยจากศพของน้องรินด้วย
ว่ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศไหมถ้าเกิดว่าเจอปั๊บ
ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ทีนี้ทางผู้การจังหวัดเปิดเผยเพิ่มเติม
บอกว่าจากการสอบแล้วเนี่ย รู้ว่าพ่อเด็กก็คือในเหน่งเนี่ยนะ
ทำร้ายร่างกายน้องรินแต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ส่วนเรื่องข่มขืนเนี่ยทางในเหน่งพ่อเลี้ยง
รวมถึงแม่ของน้องรินยังปฏิเสธ
ก็เลยจะต้องรอผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เอาผลตรงนี้ไปประกอบสำนวนคดี
เรื่องของขนเพชรว่าตรงกับแม่ไหมเนี่ย
ต่อให้แม่อ้างว่าเป็นของแม่
ตำรวจบอกว่าอันนี้ต้องเอาไปตรวจสอบ
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วไม่ตรงกัน
ก็ต้องไปไล่ตรวจอย่างละเอียดว่าเป็นของใครยังไง
ส่วนร่องรอยต่างในช่องคลอดเนี่ยนะคะ
ก็คือเขาบอกว่าจะต้องรอผลประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์
แต่ยังไงก็ตามถ้าเร่งได้ก็จะเร่งเลย
เพราะว่าคดีนี้สังคมก็ให้ความสนใจถือว่าเป็นคดีสำคัญ
ใช่ค่ะตอนนี้ที่ทำได้คือตรวจปัสสาวะของในเหน่ง

ก็ต้องดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดก่อน
ทีนี้พนักงานสอบสวนมีการเอาตัวผู้ต้องสงสัยไปชี้จุดที่บ้านพัก

จะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์น่ะนะคะ ครับ